ไปที่จังหวัดตากครับคุณผู้ชมครับหัวขโมยเนี่ยมันมาย่องขโมยข้าวเปลือก
เอาจากยุ้งไปเลยนะแล้วเอาไปไม่ใช่น้อยๆยี่สิบกระสอบครับ
เจ้าของน้ำตาแทบร่วงนะฮะทำมาแทบตายนะครับ
มันขโมยไปแบบนี้แหละฮะ นี่แหละฮะตำรวจสภ.ค่ะ เมืองตากนะครับ
คุณผู้ชมครับรับแจ้งว่ามีเหตุขโมยข้าวเปลือกจากยุ้งข้าวนะครับ
ที่บ้านเลขที่ หกสิบเก้า หมู่ หก นะครับที่อำเภอเมืองตาก
จึงรีบไปตรวจสอบนางสาวไกรสอนจิ๋วเทศอายุห้าสิบสองปี
เป็นผู้เสียหายชี้จุดที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นยุ้งข้าวตั้งอยู่หลังบ้านครับติดกับป่ารกร้างที่ดินของเพื่อนบ้าน
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ
เอาข้าวเปลือกใส่กระสอบกระสอบแล้วประมาณสองถัง
เอามาเรียงไว้ในยุ้งข้าวจนแน่นเชียวนะครับหากจะขายเนี่ย
ยุ้งนะฮะก็นำออกไปที่โรงศรีของชุมชน
แล้วก็เอาไปขายเป็นข้าวสารที่ตลาดได้นะครับช่วงเกิดเหตุครับ
นางสาวไกรสอนขึ้นไปที่ยุ้งข้าวก็ดูกระสอบข้าวเปลือก
วางอยู่หน้าประตูสองกระสอบเองผิดสังเกตสิครับ
จึงรีบไขกุญแจประตูยุ้งข้าวแต่ยังไม่ทันได้ขายครับ
สายยูที่ คล้องอยู่มันหลุดออกมาเองพร้อมกับน็อตหล่นลงพื้น
แน่นอนครับห้อยแบบนี้ถูกงัดซะแล้วล่ะ
พอเข้าไปดูครับอกอีแป้นจะแตกเสียใจเป็นที่สุด
เขาบอกตัวสั่นน้ำตาไหลอาบแก้มเลยนะ คือกองกระสอบข้าวเปลือก
ที่วางอยู่อย่างดีมันหายครับ ตรวจสอบแล้วนะ
แยกเป็นข้าวหอมมะลิสิบห้ากระสอบสามสิบถังได้นะคุณผู้ชม ข้าวพันธุ์พิษณุโลกห้ากระสอบนะครับประมาณสิบถังได้ส่วนที่วางอยู่หน้าประตูเป็นข้าวหอมมะลิสองกระสอบที่คนร้ายมันคงเอาไม่ไหวอะถือไปไม่หมด ตำรวจเก็บหลักฐานนะครับพร้อมกับสอบถามรายละเอียดผู้เสียหายแล้วเดี๋ยวจะพยายามให้ได้เลยติดตามตัวมาดำเนิน
เหมือน ทำมาทั้งปีนะนะฮะ ขายหมดเลย
เหลือให้ดูต่างหน้าสองกระสอบปุ้ยเอ้ย